เอาล่ะไปดูความคืบหน้ากรณีที่จำได้ไหมคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปประสบอุบัติเหตุ

ส่วนรถเนี่ยก็ถูกนำไปจอดไว้ที่สนพญาไทย
พอรักษาตัวออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว

อยู่ในสอนอแท้มันหายไปได้ยังไง

คนร้ายเป็นเยาวชนชายอายุแค่สิบห้าปีเท่านั้นเอง
ตำรวจก็นำตัวเยาวชนชายรายนี้นะคะ
ไปที่ชุมชนวัดอุทัยธารามเพื่อชี้จุดที่เขานำชิ้นส่วนรถบิ๊กไบท์ที่ขโมยมาไปซ่อนไว้ในป่าย่า
คุณรู้ไหมเขาให้เหตุผลว่ายังไงยังไง
เยาวชนชายวัยสิบห้าปีคนนี้เขาบอกว่าที่เขาขโมยมาเนี่ยเพราะว่าเขาคึกขนองแล้วก็เมาสุรา

กำลังจะถามว่าอันนี้ดื่มตั้งแต่สิบห้าเลยเนอะ คือขนอการ์ดนี้มาเยอะแล้วนะการ์ด
ขนองเนี่ยน่าจะเริ่มใช้ไม่ได้แล้วนะคะทีนี้พอขโมยมาก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เลยนำของกลางมาตรวจสอบ
ซึ่งเป็นชิ้นส่วนโชคล้อหน้าแล้วก็ปั๊มเบรกคู่หน้าที่ใส่ไว้ในกล่องเหล้าด้วยนะ
โดยผู้เสียหายมาแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
ว่ารถบิ๊กไบท์ที่จอดไว้ที่สอนอพญาไทยของเขาหลังประสบอุบัติเหตุเนี่ย
ชิ้นส่วนมันหายไปรวมมูลค่าแล้วเนี่ยหนึ่งแสนสองหมื่นบาทค่ะ
พระสุวรรณจำแจ้งพระลูกวัดอุทัยธารามบอกว่า
เยาวชนที่ก่อเหตุไม่ได้เป็นเด็กวัดนะ
แต่ทุกเช้าเนี่ยที่พระออกบินทบาทก็จะมาคอยติดตามช่วยเหลือ
เสร็จแล้วพระก็ให้อาหารแล้วก็ให้เงินกลับไปนิดหน่อย
ทีนี้ สามสี่ วันที่แล้ว เยาวชนคนดังกล่าวเนี่ยนะ
เล่าให้พระฟังค่ะบอกว่าเพื่อนชวนไปเอาชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์ที่สอนอ
เพราะตำรวจบอกว่าถ้าอยากได้ก็มาถอดเอาไป
ซึ่งมาเล่าให้พระฟังพระก็ตอบไปว่ามันผิดกฎหมาย
เพราะรถคันนี้ไม่ใช่รถของตำรวจ
เยาวชนคนนี้ก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนขโมยนะ

นายชิดชัยสัมปันนางผู้เสียหายเล่าให้ฟังค่ะว่า
พอรู้ว่าจับตัวคนร้ายได้เขาก็โล่งใจแล้วค่ะ
จะได้เอาชิ้นส่วนกลับไปซ่อมจะได้ใช้รถสักที
ส่วนไอ้ประเด็นที่ได้ยินมาว่า
ตำรวจไปบอกเด็กว่าอยากได้ก็ถอดเอาไปได้เลยเนี่ยอืม
ก็คล่องใจนะว่าตำรวจมีสิทธิ์อะไรถึงพูดแบบนั้น

เพราะรถเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินของเขา
น้ำพักน้ำแรงที่เขาหามาแล้วการที่ตำรวจอ้างบอกว่า
ตำรวจรถมอเตอร์ไซค์ของเขาไม่ใช่ของกลางที่ถูกยึดเนี่ย

ก็รถมันอยู่ในความรับผิดชอบของสอนอครับ
บอกให้ใครมาถอดออกไปดื้อแบบนั้นก็ได้เหรอ
ทีนี้ตำรวจก็ให้ข้อมูลเหมือนกันค่ะว่า

ผู้ต้องหากับเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาที่สอนอประมาณตีสามทางด้านหลัง
จอดรถแล้วก็ลงมาถอดเอาชิ้นส่วนบิ๊กไบท์อุ้มขึ้นรถขี่หลบหนีไปเลย
แล้วกลับมาที่สอนออีกครั้งเพื่อจะขโมยอีก
แต่เจอตำรวจก็เลยไม่กล้าลงมือ
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวเยาวชนชายวัยสิบเจ็ดปีอีกคนนึงมาดำเนินคดีนะคะ
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะค่ะ
ซึ่งเยาวชนอายุ สิบห้า ปีรับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะ
นี่ขนาดในพื้นที่สอนอนนะฮะยังกล้าทำขนาดนี้นะ
ไม่รู้ว่ากี่คันแล้วอะที่ทำแบบนี้